คุณผู้ชมคะเรื่องนี้โอ้โหเหตุการณ์นี้

อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเข้าไปในร้าน

ไปพูดเรื่องศาสนาแล้วก็อลวาดอยู่ในร้าน

มึงทำให้กูเสียใจที่สุดเลย
ไอ้นี่คืออิสลามกูพุทธ
พระองค์ท่านส่งเชิญที่นั่นเลย

ไม่แล้วพี่ไปทำร้ายร่างกายเขาได้ไงคะ

นี่นะคะไม่รู้ว่าเมาหรือว่าป่วยหรืออะไรนะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าเห็นใจพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ต้องมารองรับอารมณ์ของลูกค้าที่ลักษณะแบบนี้
คลิปนี้ถูกแชร์เอาไว้ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ที่คอนโดแถวพระรามเก้ากรุงเทพ นะฮะใช่ค่ะ